จากค่ำของวันที่ สิบสาม ตุลาคม จนถึงวันนี้ สามสิบเอ็ด ธันวาคม
เป็นเวลาเกือบสามเดือนแล้วนะคะ
แต่ประสบกรณิกรชาวไทยหลายคนก็ยังคงอยู่ในอาการโศกเศร้าเสียใจ
ยังคงทำใจไม่ได้ถึงการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ครั้งนี้
สำหรับการเสด็จสวรรคตของในหลวงรัชกาลที่ เก้า
แล้วเราก็ได้เห็นภาพของความอาลัยสะท้อนผ่านกิจกรรมหลายอย่าง
ที่คนไทยรวมตัวกันทั้งทำความดีแล้วก็ทำกิจกรรมแสดงความอาลัย

และน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์
เพราะว่าหลายคนก็อยู่ใต้ร่มพระบรมโพธิสมภารของในหลวงราชการที่ เก้า

เพราะฉะนั้นช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปติดตามบรรยากาศคนไทย
ร่วมอาลัยในหลวงราชการที่ เก้า ในบันทึกไทยบันทึกโลกค่ะ
คุณหมอมาตรวจตอนที่เรียบร้อยแล้ว
แล้วก็มามาดูกล้ามเนื้อ
แล้วก็ มาตรวจที่สมองแล้ว
เขาบอกว่าอย่างนี้ไม่ต้องกลัว

แล้วก็บอกไม่ใช่ดูข้างหน้าสองสามวันข้างหน้า

คุณหมอ คุณหมอบอกได้ยี่สิบปีหรือสามสิบปี
บอกว่า ทำ ทำงานไปได้

ที่จะต้องทำตั้งแต่ สิบเจ็ด ปีขึ้นไป
ปี ยี่สิบ ปี ยี่สิบห้า ปี
ที่จะต้องดู เพื่อให้ได้ผล
แล้วเมืองไทยก็จะเจริญแข็งแรง
เป็น ประเทศที่ ที่น่าเกรงขาม
ในทางความเป็นอยู่ที่สบาย
ประกาศสำนักพระราชวัง
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
มหิตลาธิเบศรรามาธิบดี
จักรีนฤบดินทร์สยามินทราธิราช บรมนาถบพิตรสวรรคต

สูญเสียเนี่ยเราก็มีความปิติ
ตรงที่เราได้ทำดีเพื่อพระองค์ท่าน
ทำความดีในทุกๆด้านเพื่อตอบสนองพระองค์ค่ะ
เดินทางไปเกือบทั่วโลกไม่เคยเห็นมีพระมหากษัตริย์องค์ไหนที่มีประชาชนรักรักด้วยใจ

หลวงของเราครับ ขอให้เราได้มีโอกาสทำบุญตามกำลัง
ของเราอะเศรษฐกิจพอเพียงแล้วก็จะขอถือโอกาสว่าเจริญรอยตามพระองค์ท่านอะทุกๆครั้งไปอะแล้วก็จะประพฤติปฏิบัติ
จนกระทั่งชีวิตหาไม่เท่านั้นเองค่ะ พ่อเนี่ยสามารถ
สอนคนทั้งประเทศได้ให้คนตั้งมั่น
ทำความดีให้คนตั้งมั่น
ใช้ชีวิตที่ถูกต้อง
ความพอไม่ใช่พอเพียงอย่างเดียวนะคะแต่
ธรรมชาติของมนุษย์ที่ทำให้ท่าน